ที่จังหวัดบุรีรำนะคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เป็นชาวบ้านในบุรีรำนี่แหละเขาจะตำส้มตำนะคะ
ครอบครัวแต่ช่วงที่ตักปลาร้าออกจากถุงที่เขาซื้อ
เป็นยี่ห้อดังในพื้นที่นะเขาบอกแบบนี้
ไปเจองูอยู่ในปลาร้าค่ะเขาก็ตกใจ
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะ
ทีมข่าวของเราตามให้ซึ่งเขาบอกเอาแก้ข่าวก่อนแล้วกัน
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าคุณแม่ของเขานะ
คือกำลังจะร่วมวงตำส้มตำด้วยเนี่ยหลังจากเห็นงู
ขออภัยนะคะ อาเจียนอาเจียนเลยอะอ้วกแตกอ้วกแตนเลยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าตักแค่งูออก
แต่ว่าก็ทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปนะคะ

สรุปแล้วออกมาเป็นต้มส้มตำปูปลาร้า
เขาก็สงสัยนะว่างูที่มันเจอเนี่ย
มันเกิดจากความไม่ใส่ใจของผู้ผลิตหรือเปล่า

เป็นอุทาหรณ์ใครจะกินปลาร้าเนี่ยนะคะ
ให้ตรวจดูหน่อยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
แล้วถามเขาด้วยคุณวีรวุฒิธีรวุฒิเนี่ยนะคะเป็นคนที่เขาโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ถามว่าและหลังจากนี้จะทำยังไงกับปลาร้ายี่ห้อนี้กินต่อไหม
เขาบอกว่ามันหยุดไม่ได้ครับพี่มันกลมกล่อมถูกปากมันนัวหลาย
ต่อจากนี้ไปผมก็ยังจะซื้ออยู่ดี
ทีมข่าวของเราค่ะพาไปตรวจสอบถึงโรงงานเลยนะคะวันนี้
ไปเจอเจ้าของโรงงานค่ะคุณสุภาสินีเรืองภัยศาลอายุสามสิบเก้าปี
คุณสุภาษินีเจ้าของโรงงานอยู่ในตำบลสะดาวอำเภอนางรอง
พาผู้สื่อข่าวเดินดูกระบวนการผลิตปลาร้าในโรงงานทุกๆกระบวนการ
อกจากนี้ชี้แจงด้วยว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตหลายอย่างค่ะ
ปลาร้าปลาจ่อมและข้าวคั่วขายแบบทั้งปลีกและส่ง
โดยสั่งวัตถุดิบมาจากต่างจังหวัด
หมักปลาร้าทั้งโรงงานเนี่ยคิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณสิบตันได้
คาดว่าน่าจะเป็นงูปลาสามารถกินได้นะพี่
มันไม่มีพิษและถามว่าทำไมมันถึงไปเจอล่ะ
คุณสุภาษินีบอกว่าอาจจะเล็ดลอดเข้าไปในขั้นตอนการคัดแยกปลา

อยากขอโทษลูกค้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เราก็ตั้งใจทำทุกขั้นตอนนะคะ ครับ ทุกขั้นตอนแต่บางครั้ง
มันก็อาจจะแบบมีผิดพลาดไปบ้าง เราก็ต้องขอโทษด้วย แต่บางครั้งแบบมันก็มันมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ บางทีมันแบบมันมันมันหลงค่ะมันเยอะมันมันมันเยอะจริงๆอะ ครับ
เจ้าของโรงงานบอกว่าหลังจากนี้จะรอบครอบมากขึ้นนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเองโรงงานใส่ใจเรื่องความสะอาดนะ
ใส่ใจคุณภาพค่ะเพราะส่งขายหลายพื้นที่
ไม่อยากให้บริษัทของตัวเองมาเสียชื่อ
รวมถึงสิ่งที่การันตีความสะอาดก็คือ
สาธารณสุขมาตรวจสอบเรื่องความสะอาดอยู่ตลอดค่ะ
ยืนยันว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ที่มันเล็ดลอดมาในช่วงของการคัดแยกปลาค่ะ